ไปติดตามเรื่องของหมูป่า
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ยังเป็นกระแสอยู่
พาดหัวตัวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้เลย

ใช่ค่ะรัฐบาลส่อลงคุมผลประโยชน์

แต่ไม่ได้ไปหักค่าหัวคิวนะครับ
ทีนี้ตัวรองที่มีการพาดหัว
บอกว่าผู้ปกครองเด็กทีมหมูป่าโวย
โดนสื่อนอกรุมถึงขอสัมภาษณ์
ไม่มีเวลาพักผ่อนหวั่นกระทบการเรียนลูกหลาน
เรื่องนี้คุณผู้ชมกลายมาเป็นประเด็นจริง

เราจะได้ยินข่าวตลอดว่าเมื่อน้องกลับไปบ้านแล้ว
ขอได้ไหมสื่อทั้งหลาย

ไม่ต้องไปดักรอที่หน้าโรงเรียน

ที่ผ่านมาสื่อไทยให้ความร่วมมือดีมากนะ
ไม่ใช่แค่ดีอย่างเดียวเพราะทุกคนคือทำตามหมดเลย
แต่ทีนี้ประเด็นที่ตามมาคือสื่อต่างชาติ

สื่อนอกที่มีการแบบไปขอพ่อแม่
ไปสัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์

นี่ใครบ้างล่ะที่โดนสัมภาษณ์แบบเจาะลึกไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบกันอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ โดยนายสมศักดิ์คณาคำนายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็พูดถึงแนวทาง
การดูแลน้องๆ ทีมหมูป่าอะคาเดมี่นะคะ บอกว่ามีหลายหน่วยงานเลย ร่วมกันดูแลตอน
ทั้งพมทั้งสาธารณสุขแม่สายหน่วยงานด้านการศึกษา
ตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน

ให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านแล้วก็อพปร.
เข้าไปดูแลเข้าไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบ
เนื่องจากก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเนาะ
อยู่แล้วครอบครัวจะได้ไม่ครอบครัวจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด โดยจะมีการแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนอย่างต่อเนื่องไม่ได้ไปเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ครับ
ชุมชนประจำท้องถิ่นเขาก็อยากเน้นให้เด็กๆได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตกันตามปกติ
แล้วก็อาจจะมีตำรวจสายตรวจไปดูบ้าง

อย่างสื่อมวลชนก็ยังขอความร่วมมืออยู่นะคะ
ขออย่าเข้าไปรบกวนน้อง
แต่ทีนี้คุณกรณีที่มีสำนักข่าวต่างประเทศ

เขาก็พยายามที่จะไปติดต่อไปสัมภาษณ์น้อง

อยู่ระหว่างการประสานนักข่าวคนที่เข้าไปสัมภาษณ์
แต่คือเขาก็อาจจะกลับ กลับประเทศเขาไปแล้วเนี่ยแหละ ประเทศไปแล้ว
แต่อย่างน้อยก็ต้องการที่จะทำความเข้าใจถึงกฎระเบียบต่าง
บอกว่าไม่ควรจะทำแบบนี้
แม้ว่าจะไม่ใช่ข้อกฎหมายที่จะเอาผิดกับนักข่าวได้ก็ตาม
แต่คิดว่าสังคมก็คงจะตัดสินได้นะคะ
รวมถึงสมาคมสื่อด้วยกันก็คงจะมีกฎระเบียบที่จะตักเตือนกันเองด้วย
อำเภอแม่สายบอกว่าทุกคนยังมีเรื่องที่ยังกังวลอยู่

อันดับหนึ่งนะอันนี้ที่พ่อแม่น้องเขาบอกมาคือกังวลเรื่องสื่อ
เพราะว่าบางสื่อตามไปขอสัมภาษณ์
พ่อแม่ผู้ปกครองเองก็หนักใจอันนี้เรื่องแรกเลย

บางทีคือเข้ามาถึงแล้วกล้องพร้อมไมค์พร้อมแบบนี้

ต่างชาติก็เลยบอกว่าทางผู้ปกครองยินยอม
อันนี้เขาบอกแต่ก็ใช้เป็นข้ออ้างไม่ได้ไหมคุณ
เข้าใจคนที่เป็นผู้ปกครองเขานะ

ส่วนข้อที่สองคือกังวลเรื่องการเรียนค่ะ
น้องเนี่ยไม่ได้ไปเรียนมาจะเดือนแล้วมั้ง
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมเพราะน้องติดถ้ำยี่สิบสาม ถูก

รวมถึงตอนนี้ผู้ปกครองเขาก็มีการตั้งเป็นลายกลุ่มเลยนะ

เพราะว่ามีคนมายื่นข้อเสนอเยอะมาก
แล้วกลุ่มผู้ปกครองน้องเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องใหญ่
ก็จะนำไปปรึกษากับนายอำเภอ

คืออย่างสื่อต่างประเทศบางบางสำนักที่โอเค
เรารู้แล้วว่าใครเพราะว่ามันเขาปล่อย ภาพตัวนั้นออกมา
ว่าเขาสามารถเข้าไปสัมภาษณ์ได้นี่เราจะจะมีมาตรการนอกจากกักตัวแล้วคือจะถึงขั้น ผมว่า

เรื่องนี้เนี่ยขออนุญาตให้สื่อควบคุมสื่อด้วยกันเอง
อย่างน้อยสมาคมสื่อก็มีเรื่องนี้เป็นเรื่องจรรยาบรรณครับ
ผมว่าสมาคมสื่อก็คงจะต้องใช้วิธีนะฐานะเป็นเพื่อนสื่อมวลชนกัน
ใช่ไหมครับ ก็คงไม่จำกัดว่าเป็นบอลลี่แค่ของประเทศ
พันธมิตรสื่อก็ต้องคุยเขาไม่เข้าใจก็อธิบายให้เขาเข้าใจครับผม
แต่ว่าในขั้นตอนของเราเนี่ยที่เราจะติดตามเขาเนี่ยติดตามเพื่อที่จะตักเตือนหรือว่ายังไงครับ เออ
ตรงจุดนั้นเนี่ยผมก็กำลังประสาน และจะดูตัวในตรงนี้
คงจะทำความเข้าใจพูดคุยกันในตรงนี้นะครับครอบครัวของน้องเขาตั้งไลน์กัน
การจะลงนามสัญญาหรือทำอะไรในตรงนี้เนี่ย
ก็จะนำเรื่องมาปรึกษาผมนะฐานะนายอำเภอในพื้นที่นะครับผม
ลูกเขาอยากจะให้ลูกเนี่ยได้เรียนหนังสือนะครับ
อยากจะให้ลูกเนี่ย เอาใจใส่เรื่องการเรียนเรื่องอะไรในตรงนี้
มากกว่าที่จะต้องไป ออกทีวีไปที่โน่นที่นี่ตามข้อเสนอของคน
เพราะคนอื่นนี่วันนี้มักจะคิดแทนเด็กและครอบครัวหมดครับผม
ชื่นชมสำนักข่าวไทยหลายสำนัก
ที่มีการนำเสนอข่าวตรงกับความเป็นจริง
แล้วก็เคารพกฎกติกาต่างเป็นอย่างดีนะคะ
ทีนี้ก็ถามไปถึงกิจกรรมต่างของน้อง
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ให้น้องได้พักผ่อนกันให้เต็มที่ก่อน
แล้วก็เตรียมที่จะเข้าบรรพชาสามเณร
แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีโกนผมนะคะคุณผู้ชม
กรกฎาคมนี้ที่วัดพระธาตุดอยวาว

บรรพชาสมเนรที่วัดพระธาตุดอยตุง

เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลแด่นาวาตรีสมานกุนันด้วย
คือก็ได้คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็บอกว่า
ตอนนี้มีกำหนดการเลื่อนบวช

เพราะว่าก็เป็นห่วงเรื่องของการเรียนนั่นเองนะคะ